สรุป ว่า เออ ได้ข่าวว่า กลับมาโสดแล้วค่ะ เออ

ก็ ยังไงดี
จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ครับ
คุยกันทั้งสองคนแล้วว่า

คุยกันแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกันอะ

คือหลังจากมีข่าวที่มีปัญหาหรืออะไรเงี้ยครับ คือคือทุกครั้ง

พยายามพยายามปรับกันอะไรเงี้ยครับ

มันเกิดความไม่สบายใจกันทั้งคู่อะไรเงี้ย

ได้คุยกันแล้วลองแบบนั้นแบบนี้

พอมาคุยกันอีกทีหนึ่งมันรู้สึกว่า

จริงๆสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะคะค่ะ

ด้วยเอาเวลาส่วนหนึ่ง
แล้วก็ด้วยทัศนคติส่วนหนึ่งซึ่ง

อะไรเงี้ยครับแล้วก็ด้วยตัวผมบางทีแบบเราเองก็แบบ

ก็เลยแบบ เออทะเลาะกันบ่อย

ปัญหาส่วนใหญ่มาจาก เวลาด้วยนะ

แล้วก็แบบ หลาย ๆ อย่างแหละ
เรื่องความชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ข่าวต่าง
คุย เคลียร์ กัน ด้วย ดีใช่ไหมคะที่เกิด ขึ้น ค่ะ อย่าง อ่า ด้วย ดีจบด้วยดี จบ

อย่างที่บอกว่ามันคุยกันด้วยความสบายใจ

เศร้าๆหน่อยว่าอยู่คนเดียว ได้บ้างแล้ว เออ

อย่างหมอออสก็โพสต์ดูเศร้าๆเนาะเพลงได้นิด หน่อย มาเป็นเพลงไหม อ ยู่คนเดียวได้บ้าง แล้ว
ถึง คุณหมอ เหรอ อันนี้ หมอออนหมอ ออนค่ะ อ่าคุณหมอ

แต่ก็ทุกวันนี้ก็เหมือนแบบยังให้กำลังใจกันอยู่
เรียกว่ามีมีอะไรที่เหมือน

เสียดายเวลาไหมคะ อืม

คือแบบ เอ่ออย่างน้อย
มันก็ได้สอนให้ให้เรารู้ว่า

แล้วก็เหมือนแบบมันก็สอนให้เรา

ด้วยความที่เราเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดาราด้วยไหมคะ?
คนที่จะเข้ามาเลยต้องแบบต้องวางตัวหรือต้องปรับตัวเองมากพอสมควร อันนี้อันนี้ผม
พูดตรงนะอย่า อย่าอืม

ให้คนที่เข้ามาหาเราต้องปรับตัวเลยผมว่า

มันก็คงต้องทั้งทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
บางอย่างมันอาจจะยากสำหรับผม

ถ้าเกิดมันมีความทุกข์มันก็ไม่ดีกับความรู้สึกทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยครับ แบบนี้
คิดว่าคิดว่าไม่ครับแต่ว่าคือเหมือนแบบ

ตอนนี้มันแบบว่าเรายังรู้สึกว่าแบบ

ด้วยอะไรที่มันไม่ได้มีเวลา

ก็ขอเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน
ยังยังไม่คิดที่จะ ที่

ว่า เราไม่ค่อยไม่ค่อยขี้เหงาอะเอออยู่ได้อยู่ได้
ก็ มีความรู้สึกเสียใจอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติ
แต่ว่ามันมันมันใช้คำว่า hurt ก็ไม่ถูกอะ hurt มันเหมือนแบบไม่ดีอะไร
ก็เลยแบบเสียใจแต่ว่าไม่ได้ hurt ครับ อืม

อย่างคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะกับความรักครั้งนี้ที่มันอาจจะ เออ

ก็แม่ทุกอย่างทุกอย่างแม่ก็ แล้วแต่เรา

คิดว่า ตอนนี้ก็ไม่ตอนนี้ก็โสดเลยอะอืม

แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ได้ได้ เจอตัวเองมากขึ้น
อย่างที่บอกว่าความรักครั้งนี้มันก็สอนให้เราได้
ได้เจอตัวเองว่าอันไหนที่เราแบบ โอเค
หรือว่าอันไหนที่เราแบบลำบากใจอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็เลยแบบได้อยู่คนเดียวครับ

น่าจะสักสองสามปีครับ